ส่วนเรื่องนี้เรื่องค้าขายอีกเหมือนกันค่ะ
คือผู้บริโภคไม่ตรงกับความคาดหวังก็เลยมีการโวยวายกันขึ้นมา
ปูดองค่ะคุณผู้ชมเวลาเราเห็นปูดองแล้วก็มีสีส้ม
แหมเราก็คาดหวังว่าอยากจะกินปูม้าดองแล้วก็มีไข่ปูม้า

แต่ซื้อไปปรากฏว่าไอ้สีแดงที่เราคาดว่าเป็นไข่ปูม้ามันกลายเป็นไข่ เค็มอะค่ะ ไข่ ดองน้ำปล
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาสิคะคุณนัทพงศ์นะคะ
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบว่าหลอกลวงหรือเปล่า
มันไม่ใช่ไข่ปูม้าเอาไข่เค็มมาแปะไว้ไข่แดงของไข่เค็มเนี่ยค่ะ
แล้วล่าสุดทางอบตแกลงก็สั่งห้ามขายปูดองที่แปะไข่เค็มแบบนี้แล้วค่ะ
รวมถึงห้ามร้านค้าทุกร้านขายสินค้าประเภทปูดองไปอีกหนึ่งอาทิตย์
จนกว่าจะมีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ค่ะ
นี่แหละค่ะสืบเนื่องมาจากสังคมออนไลน์ที่วิพากษ์วิจารณ์
ร้านป้าที่ชายหาดสวนสนที่ตำบลเพอำเภอเมืองระยอง
ขายปูมักไข่ดองน้ำปลา
โดยบรรจุใส่กล่องพลาสติกใสแล้วเห็นไข่ปูสีแดง
แต่ปรากฏว่าคนซื้อซื้อไปกิน
ไข่สีแดงบนเนื้อปูมันกลายเป็นไข่เค็มค่ะ

แม่ค้าขายปูดองนางสวัยบอกว่าเธอขายปูม้าดองมาหลายปีแล้ว
รับนะคะว่าไข่ที่อยู่บนตัวปูดองเนี่ยเป็นไข่เค็มไข่แดงเค็ม
ทำไมเขาถึงใช้ไข่แดงเค็มเพราะเขาบอกสีสันสวยงามกว่าไข่ปูของแท้
เคยใส่ไข่ปูแท้มันขายไม่ได้
พอเปลี่ยนมาใส่ไข่แดงเค็มขายดีนะคะ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทราบว่าเป็นไข่แดงเข็มไม่ใช่ไข่ปู
เพิ่งจะถูกตำหนิในโซเชียลนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่ปูอะเนี่ย ลอยเหมือนเดิมมันลอยหมากเหลียยันซอกอะเพราะว่าน้ำปามไหลยันซอกนี่แหละแต่เช้ามีแตะคนมาหา หาปูอย่าง
ผมขอถามคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม

ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมบอกว่า
แม่ค้าบอกว่าเป็นปูปูดองไข่แดงเข็มเนี่ย
คุณผู้ชมจะซื้อไหมจะกินไหม

กินโดยที่รู้ว่ามันเป็นไข่แดงเข็ม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เขียนไว้
ก็อาจจะคาดหวังว่าเป็นไข่ปูม้า
หรือถ้าเขียนว่าเป็นปูม้าไข่ดองเข็ม

ได้ปูไข่ไปจริงขายราคานี้ได้ไหม
ใช่ใช่ไหมคะอ่านี่แหละค่ะก็เลย
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันมา
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา

นายกอบตแกลงที่ระยองเนี่ยนะคะ
ก็ต้องเรียกแม่ค้าทั้งหมดเก้ารายนะคะ
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายปูดองที่ตลาดอาหารทะเลสวนสน

นายกอบตแกลงบอกว่าอบตก็ตักเตือนไป
แล้วก็ให้แม่ค้าทุกร้านหยุดก่อน
ขายปูดองไปก่อนหนึ่งสัปดาห์ให้ไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์
แล้วก็ห้ามใช้ไข่แดงเค็มมาโปะแทนไข่ปูอีกต่อไป
ร้านไหนฝ่าฝืนทำอีกจะลงโทษ

และถ้าทำผิดอีกก็จะมีมาตรการลงโทษต่อไป

แล้วถ้าไปดูบรรยากาศที่ตลาดอาหารทะเลสดสวนสนก็พบว่า
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาซื้ออาหารทะเลสดเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ

แม่ค้าขายปูดองไข่แดงเข็ม มันชื่อนี้นะ

ขายปูดองไข่แดงเค็มอีกคนนึงเธอบอกว่า
กับแม่ค้าทุกคนยอมรับมาตรการของอบตนะคะ
จากนี้จะขายปูดองในแบบธรรมชาติไม่ปรุงแต่งต่อไป
แต่ลูกค้าต้องการสั่งก็จะทำพิเศษให้แต่ไม่วางขายในแผงค่ะ